มักจะมีแต่ข่าวเรื่องมรสุมความรัก
เรื่องของมือที่สามเรื่องของการรักซ้อน

อย่างคู่ของหญิงหญิงกับตูมตามเนี่ย
ปิดฉากปีครึ่งไปสามปีครึ่งไปหมาดนะคะ

ปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์เองก็เปิดใจแทนเพื่อนสาว

แต่ก็รับทราบเรื่องข่าวมือที่สามมาตลอดค่ะ
และทำหน้าที่คอยให้กำลังใจเพื่อนสนิทค่ะ
เราเรียนรู้กับมันยังไงแล้วเดินข้ามผ่านไปยังไงมากกว่าคือส่วนตัวคือแบบว่าเราเราบอกกับเขาเสมอว่า เราเองก็ไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีใครไม่เคยเจอแต่
แค่ว่าวันนี้เราจะเอามาเป็นบทเรียนแล้วก้าวผ่านมันไปยังไงตรงนั้นมากกว่า อันนี้จะนัดเจอกันแล้วมาแบบ พูดคุยกันต่อหน้าตอบกันต่อหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวคงมีนัดเจอกันเพราะว่าหนูเพิ่งกลับมาเมื่อวันก่อน
แต่ว่าตอนอยู่ต่างประเทศก็โทรคุยกันตลอด อ่าฮะ แล้วคิด ยิน กับปุ๊กลุกบ่อยไหมคะ?

เข้มแข็ง เออเราต้องสู้ชีวิตคนเรามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
มันไม่มีใครในชีวิตที่ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้

แต่แค่ว่าเราสภาพจิตใจที่มันไม่ปกติ

แค่ว่าเราต้องผ่านไปให้ได้เร็วที่สุดแค่นั้นเอง

เวลาเป็นเพื่อนเราก็มีมุมของความเป็นเพื่อนอยู่แล้ว
แต่แค่ว่าเราอาจจะแบบไม่ได้พูดอะไรมากไม่ได้
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ย

สำหรับนักแสดงสาวมาริสาแอนนิต้า
คือรู้กันอยู่แล้วว่าพี่สาเนี่ยเขาแต่งงาน
กับสามีที่เป็นนักบินมาห้าปีแล้ว
แต่ว่ายังไม่เห็นมีวี่แววว่าจะมีเบบีสักที
ซึ่งล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเขาก็พูดคุยกับสามีเรียบร้อยแล้ว
ก็คือได้ข้อสรุปออกมาว่าเขาจะอยู่กันสองคนตายาย
กับใครรู้ไหมบรรดาลูกเนี่ยค่ะก็คือน้องหมา
ตอนนี้นะคะเขาทุ่มเทให้กับการเลี้ยงน้องหมาแบบจริงจังเลยนะ
จริงจังมากถึงขั้นที่ว่าขอไปเป็นครูฝึกสุนัข
และอนาคตถ้าเกิดว่าเรียนจบหลักสูตรแล้ว
ก็จะเปิดรับสอนแบบจริงจังด้วยจ้า
เมื่อไหร่จะมีลูกตอบเลยว่าไม่มีค่ะ
แต่งงานมาห้าปีแล้วค่ะก็ตอนนี้ก็คุยสรุปกับจบกับคุณสามีแล้วว่าจะไม่มีลูกค่ะ
ตอนนี้เราก็จะเน้นหนักไปทางการเลี้ยงน้องหมา
ตอนนี้ก็จะเริ่มตอนนี้ก็เริ่มแล้วค่ะเริ่มเรียนเป็นครูสอนฝึกสอนหมา

ต่อไปก็จ้างได้นะคะน้องหมาที่เตรียมเอาไว้สำหรับออกงานโชว์โดยเฉพาะ

คือหลังจากที่เราค้นพบแล้วว่าเราไม่มีลูกเราก็เลยเอามาทุ่มเทตรงนี้ค่ะ
ความสุขของคนเราไม่เหมือนกันแบบนี้ก็เป็นความสุขอีกหนึ่งรูปแบบของพี่สานะ
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้เป็นคุณครูฝึกน้องหมาที่สวยที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ